เจ้าคุณผู้ชมค่ะตามสาวใบเฟิร์นพิมชนกไปกันหน่อยค่ะคืออย่าง
สักทีนึงนางก็ชวนแก๊งกวนเพื่อนสนิทของนางเนี่ยขึ้นเหนือ
ไปเที่ยวกันหน่อยแล้วไม่ได้ไปทริปแบบธรรมดานะนางไปแบบโรดทริป
ก็คือขับรถแวะเที่ยวไปเรื่อยอะไรแบบนี้ วิวสวยจัง
คือเบื้องหน้าที่เราเห็นในไอจีน้องใบสุดสวยลงรูปยิ้มแย้มแบกตะก้าเอิ๊กอัก
สู้แสงแดดในท้องทุ่งแบบเนี้ยแถมยังเปลือยหลังขาวรับลมหนาวกลางหุบเขา
สวยมากเนาะแต่ว่าเบื้องหลังใบเฟิร์นเขาเล่าให้พี่แจ๊คฟังใช่ไหมล่ะ
โอ้โหฮามากคือน้องใบเนี่ยเขาบอกว่ามีความฝันนะพี่
อยากจะจัดรถทริปขับขึ้นเหนือไปเที่ยวกับเพื่อนพอดีพอดีมันมีวันหยุดห้าวันติด
ก็เลยนัดกันไปที่จังหวัดน่านสมาชิกก็คือผู้หญิงสองคนก็คือใบเฟิร์นกับยายเฟิร์น
เฟิร์นนี่ก็คือผู้จัดการส่วนตัวของนางแล้วก็เพื่อนสาวชาวเก้งกวางอีกสาม
รวมเป็นห้าคนเนาะแล้วด้วยความที่อยากไปมากน้องใบนางเอกซุปตาของเรา
ก็เลยอาสาเดี๋ยวหนูขับให้ก่อนเดี๋ยวค่อยสลับกับเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลัง
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะทริปที่วาดฝันได้อย่างสวยหรูกว่าจะถึงจังหวัดน่านนะ
เพื่อนทั้งสามคนเขาก็ดริ้งดรั้งกันจนหลาบปุ๋ยไปเลย
น้องไพก็เลยต้องขับรถเองสิบชั่วโมงรวด
แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะว่าทางขึ้นเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะ
คนเหนือจะรู้นะ คืออยู่กรุงเทพมีคนขับรถให้
ใช่แต่ไปที่โน่นเนี่ยขับให้เพื่อนแล้วขับยาวสิบชั่วโมงด้วย
ก็มึนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมแต่พอไปถึงเท่านั้นแหละกะว่าจะถ่ายรูปแก้เซ็งโอ้โห เพื่อนดันอ้วกอีกก็ต้องไปนั่งเช็ดอ้วกเพื่อนอีกมันสู้ชีวิตขนาดนี้เลยค่ะท้ายสุดค่ะ
กลับใบเฟิร์นบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วเอาโทรศัพท์มาฉันจะโทรหารถสไลด์
สไลด์ก็คือรถพ่วงที่เอาไว้ขนรถยนต์อีกทีอะค่ะ
นางบอกว่าเข็ดแล้วพี่แจ๊ครถทริปที่ฉันวาดฝันเอาไว้
เดี๋ยวไปฟังน้องใบเฟิร์นเขาเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ไปกันห้าคน ก็กระเทยก็ปาไปแล้ว
สามคนก็ไม่เคยได้อยู่บนรถกับเพื่อนนานแบบสิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่อยู่บนรถนาน สิบสี่ ชั่วโมง

ขาไปรถไปขากลับทิ้งรถ ก็ถามว่ามึงเป็นผู้ชายนะทำไมมึงไม่ขับ

อ้วกอุตรดิตถ์แล้วอ้วกไปตลอดทางจนถึงน่าน

ไม่ได้จริง ปีใหม่มีแผนไปไหนอีกเนี่ย